กับมินิคอนเสิร์ตค่ะของตั๊กกะแตนชนระดา
บอกเลยว่าอัดอั้นบ้านเอวมานานเพลงฮิตเพียบเลย

สวัสดีค่ะ เสียงอยู่ไหน โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาโยกมาโยกเอาความสุขทิ้งไป
ไอ้บ่ฮักก็สร้างหัว

คนเดียวบ่ตายหาเอาไหมแต่ความสุขทางใจ แค่ใส่หมอลำ โอ้โห

ทางใจคือเด้งใส่หมอลำ
สถานีกลางบางซื่อแตกไปแล้วมั้งเมื่อวาน

โอ้โหต้องย้อนกลับมาดูอีกทีนึง

เมื่อวานเพลงเพลงฮิตของเธอเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี้ยที่สถานีกลางบางซื่อเต็มไปด้วยแฟนเพลงของลูกทุ่งสาวสุดแซ่บเลย
แตนชลดามารอกันเพียบเลยรอฟังเพลงของเธอกันเป็นจำนวนมากคุณผู้ชมค่ะ
ถึงตากฝนก็ไม่กลัวนะจ๊ะเอ อดิฉันชอบชุดแล้วก็หุ่นของเธอจริงๆเป๊ะเวอร์นะคะ อืม
และถึงแม้ว่าในช่วงที่เธอจะขึ้นมาร้องเพลงแต่แฟนๆค่ะก็เจอฝนเข้าไปนะคะ
โปรยปลายลงมาจากฟากฟ้าแต่เหล่า เอฟ ซี ของเธอไม่หนีหายไปไหนคุณผู้ชมค่ะ
นักร้องยังไม่หนีเลยเออนะคะแฟนเพลงข้างล่างก็ไม่หนีเหมือนกัน
และคุณรู้ไหมคะนี่เป็นการร้องเพลงเต็มรูปแบบครั้งแรกเลยนะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะจำได้ไหมว่าพี่เอสุภาชัยเนี่ยได้ซื้อลิขสิทธิ์เพลงจากค่ายเก่า
มาให้ร้องเป็นเวลาหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันต่อจากนี้ร้องไปเลย
นะคะสาวตั๊กกะแตนค่ะเธอได้เปิดใจความรู้สึกนะ
บอกว่าขอบคุณบารมีพี่เอสุปชัยมากที่ทำเพื่อลูกสาวคนนี้ค่ะ
ถึงแม้จะไม่ใช่ลูกแท้ๆก็ตามซึ่งวันที่เกิดเหตุการณ์วันนั้นเนี่ย
ยอมรับว่าช็อกมากแล้วก็ดีใจมากๆแถมยังบอกอีกด้วยนะคะ
ว่านอกจากเธอจะดีใจแล้วแฟนเพลงของเธอค่ะดีใจยิ่งกว่าคุณผู้ชมค่ะ
เพราะหลายคนเนี่ยรอฟังเพลงฮิตเพลงดังการร้องสด
เดี๋ยวเราไปฟังสาวตั๊กกะแตนเปิดใจกันนิดนึงค่ะ
วินาทีนั้นเนี่ยคือช็อกมากกว่าช็อกแล้วเราก็ ในส่วนหนึ่งเราก็ดีใจ
คนคนนึงมันหายากมากเลยนะที่จะดีกับเรา
เขาไม่ใช่พ่อแม่เราแท้เขาไม่ใช่พี่น้องที่คานตามกันมาอะไรอย่างนี้
แล้วเงินมันก็ไม่ใช่เงินน้อยด้วยนะคะ
ซึ่งแบบเรารู้สึกว่าเรารู้สึกขอบคุณพี่เอมากเลยที่แบบรักเราเหมือนลูกจริงอะไรอย่างนี้
ต้องกลับขอบคุณต้องบอกว่าแทบเท้าแทบอกแม่เลยนะคะ
คนที่ดีใจมากกว่าแตนแตนคิดว่านี่น่าจะเป็นแฟนเพลงที่เขาที่เขารอฟังเพลงเก่าๆของแตน
เป็นสัญญาแบบเช่าซื้อนะคะสามร้อยหกสิบห้าวันคุณผู้ชมค่ะสามร้อยหกสิบห้าวันนี้จ้างงานตั๊กแตนนะเขาร้องได้
ร้อยสิบห้าวัน เออใกล้เต็มแล้วเดี๋ยวโทรไปจองคิวกันนิดนึงก็แล้วกัน ยินดีด้วยค่ะ หมด
ใช่ค่ะรอติดตามได้เลยนะเชื่อว่าหลังจากนี้โอ้โหทัวร์ทั่วประเทศแน่นอนนะคุณผู้ชม